ต่อกันที่คู่นี้ดีกว่าพระนางที่เคยจิ้น

มีข่าวเกาเหลาไงก็ต่างคนต่างมีหวานใจหรือเปล่า

แล้วก็ให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรมอีกครั้งนะคะสำหรับพระนางคู่จิ้น

แถมยังมีข่าวลือว่าทั้งคู่ไม่เลิฟกันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
โดยครั้งนี้บอยแล้วก็มากกี้ออกมาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ว่าความสัมพันธ์ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีเหมือนเดิม

มากกี้เขาเมาส์บอกว่าบอยเนี่ยขี้งอนเหมือนผู้หญิง
ส่วนบอยก็บอกมากกี้ว่าห้าวไม่ค่อยแคร์ใครเหมือนผู้ชาย
เออควรจะสลับกันนะสองคนนี้
แต่เขาบอกว่ายืนยันว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีได้เหมือนเดิม

มีผลงานละครคู่กันหรือว่าออกอีเวนต์ร่วมกัน

เพราะว่าตอนนี้เวลาของบอยแล้วก็มากกี้ไม่ตรงกันเลยค่ะ
ติดต่อกันมาเยอะไหมคะ ไม่ทราบเหมือน กันต้อง มีบ้างแต่ว่า ใช ก็ ไม่ค่อย มีเนาะ คิวไม่ค่อยได้ ตรงกันเท่าไห่ ร่

ใช่ถ้าไม่ได้ออกปานก็ไม่ได้ตังค์
เสียดายครับอันนี้โอ้โหนี่คิวล็อกกันไว้นานใช่ครับล็อกล็อก
กันไว้นานครับ ถ้าร้องนานๆก็จะได้ พอไม่เจอกันนานมาเจอกันอย่างนี้มันมีขัดขัดเขินเขินๆหรือเกรงๆบ้างไหม ไม่ นะ ไม่ แต่เมื่อกี้

จะมีรวมตัวพิเศษเพื่อแฟนคลับไหมคะ คู่จิ้นอืมเป็นไปได้ไหมยังไม่รู้เลยค่ะ ต้อง ต้องดู ก่อนโอเคหน่อย ได้ ก็ต้อง ดู ไม่มีไม่ได้มีน้อยใจอะไรกันไม่

ก็งี่เง่ากันไปอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ก็ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรเคลียร์

แบบว่าอะไรวะมีอะไรอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะอะไรขนาดนั้น

มีอะไรผมกับกี้ก็เหมือนเดิมครับ
ก็ไม่ได้ทะเลาะกันมีงอนกันบ้างแหละ
ก็ต่างคนต่างมีแฟนต่างคนต่างมีงานก็

ฝ่ายชายล่ะเมื่อไหร่จะชัดเจนว่ามีแฟน

หรือว่าใจยังฝังอยู่กับใครหรือเปล่า

เออไม่รู้อะไรสักอย่างแหละพูดอะไรไม่ได้เลยจริง